เขาไปกลับรถในจุดที่ไม่ควรกลับไง
มันก็เลยทำให้เกิดการชนกันพังยับหลายคัน

เหตุการณ์นี้โอ้โห
ความเสียหายมหาศาลเหมือนกันนะคะ
หวัดเสียวแทนคนอยู่ในรถนะคะ
กระบะคันนึงเนี่ยกลับรถกระทันหันในจุดที่ห้ามกลับรถค่ะ
รถปาเจโร่ที่ขับตามมาเนี่ยก็เลยเสียหลักพุ่งเข้าชนรถยนต์ที่จอดหน้าโชว์รูมหลายคัน
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบโมงสามสิบสี่นาทีวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่หน้าโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะก็คือคนที่อยู่ในรถกระบะนี่แหละค่ะ
รถคันที่เสียหายนี่นะคะมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนแล้วก็ยังมีรถยี่ห้อนิสสันถูกชนอีกสองคัน
รถปาเจโร่อีกหนึ่งคันรวมแล้วสี่คันพังเสียหาย

สอบสวนคนขับกระบะอายุหกสิบหกปีนะคะเขายอมรับว่าเลี้ยวรถเพื่อที่จะกลับรถจริง
ก็คาดว่ามูลค่าความเสียหายจะเยอะพอสมควร
รวมแล้วก็คงเป็นล้านบาทนะซึ่งทางผู้ที่เสียหายเนี่ยก็จะเรียกร้อง
กับผู้กระทำผิดต่อไปก็ต้องชดใช้กันไปตามระเบียบ
เพราะฉะนั้นขอย้ำกับคุณผู้ชมนะขับรถเนี่ยต้องวางแผนให้ดี
มีสติแล้วก็ต้องดูซ้ายดูขวาด้วยถ้าจะกลับรถหรือจะเลี้ยวนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของการทำประกันก็สำคัญนะคะบางทีเราไม่คิดหรอกอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้น
แต่ถ้ามันเกิดแล้วประกันก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะ